เราอย่าไป ขอข่าวแม่แก้วกับณเดชน์

เขาจัดหนักเชื่อดเกลียนไอจีที่มาแขวะณเดชน์กับแม่แก้วว่า
เราจะหลังจะเห็นว่าแม่แก้วกับณเดชน์เนี่ย
นางทำบุญแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราว จริงเขาทำสม่ำเสมอ
นางทำมาตั้งแต่ก่อนที่ณเดชน์จะดังขนาดนี้แล้ว
แม่แก้วก็ได้มั้ง อ๋อถ้าคุณเรียกเรียกเขาพี่แก้วนี่ ฮะแม่แก้ว
แต่กัญชัยเธอฉันได้ข่าวว่าเธอแก่กว่าแม่แก้วนะ อุ้ยตบปากไม่มี

ว่าอู้ทำไมชอบสร้างภาพอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น

นะเดี๋ยวไม่มีเงินทำนู่นทำนี่ก็
อาก็องค์ลงเลยสิคนนี้อาองค์ลงเลย

พวกฉันมีความสุขกันดีทั้งแม่ของยาย่าแล้วก็ณเดชน์
นี่ยังคุยโปรเจกต์ใหม่แล้วก็แพลนทริปเที่ยวกันอยู่เลย
เก่งแต่ปิดหน้าเห่าคิดว่าทำอะไรพวกกูได้เหรอ
ต้องพยายามมากกว่านี้หลายคนก็เลยบอกเฮ้ย
ล่าสุดเมื่อสิบสองกุมภาพันธ์เนี่ยพี่อาลงรูปณเดชน์นะฮะ
ในไอจีของเขานั่นแหละพร้อมแคปชั่นว่าทำงานทุกวันสู้นะจ๊ะ
เดี๋ยวว่างแล้วจะให้ไปพักเก่งที่สุดคนนี้
แล้วก็แก้วจังก็คือของ อันนี้แรงมากเลยนะนี่นะคุณอาเนี่ยนะ
เข้ามาเห่าผิดไอจีแล้วล่อควายได้สำเร็จโง่จริงๆ
กูไม่ได้หลอกมึงมาโอ้โหดูดิ
ก็เต็มชุดใหญ่ไงชุดใหญ่นะ
การเป็นการตอบโต้ระหว่างพวกที่แบบว่าไปวาดเด็กของเขา
ไปแบบชุดใหญ่เลยล่ะ
แต่พูดก็ถูกแล้วนะถ้าเป็นหน้าที่ของผู้จัดการที่ดี

ถ้าแก้วจังอาจจะยังไม่มีสิทธิ์ด่าเยอะ
นี่เขาไม่ใช่ อาก็เลยชุดใหญ่ แต่ทำถูกแล้วดีแล้วล่ะด่าไปเถอะ
แต่คุณไอ้แก้วก็มาตบไม้ตบมือไง